น่าตกใจมากว่ามันยังเกิดขึ้นในยุคในสมัยนี้อยู่อีกจริงเหรอ

เธอมาร้องกับคุณเอกพบเจ้าของเพจสายใหม่ต้องรอดบอกว่าช่วยด้วย
เธอถูกนายจ้างที่เป็นเจ้าของร้านทุเรียนชื่อดังที่จังหวัดระยอง

ข่มขืนสามครั้ง
และถูกภรรยานายจ้างที่จับได้ว่าเธอโดนข่มขืนนะ
ทำร้ายทุบตีจับแก้ผ้าถ่ายคลิปประจานมัดไว้กับเสานานสองชั่วโมง
เอากันไกลกล้อนผมเอาขึ้นไปขังบนห้องไม่ให้กินข้าวไม่ให้กินน้ำ

สะบักสะบอมไปทั่วทั้งตัวเห็นรอยแดงๆอันนั้นใช่ไหมคะ เธอบอกเธอโดนตีด้วยด้ามร่มค่ะ ครับ ผู้หญิงคนนี้อายุแค่ยี่สิบ
เธอบอกเธอเป็นลูกจ้างร้านทุเรียนชื่อดังในอำเภอแกลงนะคะ
น้าสาวเนี่ยเป็นคนพาเธอไปแจ้งความคือแจ้งความเอาไว้แล้ว
แต่ว่าตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้แล้วคดีมันไม่คืบ
อวัยวะเพศเธอก็มีร่องรอยฟกช้ำด้วยนะคะ
หน้าตานี่ปูดบวมเลยอย่างที่เห็นแขนสองข้างด้วยก้นอีกต่างหาก
แผลที่ก้นนี่คือช้ำหนักมากนะคะ
น้าสาวเป็นคนพาเธอมาร้องกับนายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดขอความช่วยเหลือ
เธอเล่าเหตุการณ์แบบนี้ค่ะโอ้โหนี่ดูแผลสิคุณคิง ครับ
เหตุการณ์เธอเล่าแบบนี้นะคะเมื่อก่อนเธอเคยทำงานที่ร้านนี้อยู่แล้ว
แล้วทีนี้ก็เธอก็ทำทำออกออกอะนะคะ
ช่วงเดือนเมษายนเจ้าของร้านตามให้กลับไปทำงานเธอก็ไป
ทีนี้ช่วงเดือนกันยายนเธอลาคลอดไปสามเดือน
เสร็จปุ๊บช่วงปีใหม่ก็คือสิ้นเดือนธันวาคมอะค่ะ
เจ้าของร้านก็โทรตามให้กลับมาทำงานอีกแล้วก็เออชวนไปกินเลี้ยงปีใหม่
จนกระทั่งห้ามกราคมค่ะต้นปีนี้
เจ้าของร้านผู้ชายเข้ามาข่มขืนเธอถึงในห้องนอน
ข่มขู่ไม่ให้บอกใครเธอบอกทำแบบนี้มาสามครั้งแล้ว
อีกสองครั้งเนี่ยคือตอนพาคนงานไปเที่ยวที่เชียงใหม่
ทักมาบอกให้ไปหาที่ห้องพัก
เขาก็ถามคุณเอกเขาก็ถามนะแล้วคุณยอมไปทำไมอะ อืม
เขาบอกว่าโดนขู่เพราะเธอเป็นหนี้อยู่สี่หมื่นบาท
เขาบอกถ้าไม่มาจะดำเนินคดีก็เลยต้องไป
กุมภาพันธ์ปรากฏว่าเจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงก็คือภรรยาครับ
จับได้ว่าสามีมาแอบมีอะไรกับเธอ
เจ้าของร้านผู้หญิงโทรมาหาเธอเลยทักมาบอกก่อนเลยว่า
รออยู่ที่ร้านอย่าไปไหนนะแต่เธอกลัวเธอก็เลยหนีค่ะ
พอหนีไปเสร็จ ตีสี่สิบกุมภาพันธ์เจ้าของร้านกลับมาไม่เจอตัวเธอ
ทักข้อความไปหาอีกบอกกลับมาเดี๋ยวนี้
ถ้าไม่กลับมาจะแจ้งความข้อหารักทรัพย์
เพราะว่ามือถือที่เธอใช้เนี่ยเป็นของร้านที่ให้ไว้ใช้งาน
แล้วก็ขู่ด้วยว่าจะเอาเรื่องทั้งหมดไปฟ้องพ่อแม่ที่จังหวัดหนองคาย
เธอกลัวก็เลยต้องยอมกลับมาที่ร้านโอ้โหกลับมาที่ร้านเท่านั้นแหละค่ะ
นรกบนดินของเธอเริ่มต้นขึ้นทันที เจ้าของร้านทั้งผู้ชายและผู้หญิงอะค่ะ
ตรงมาถึงทำร้ายร่างกายเธอเลยแล้วพูดประโยคนี้
ฝ่ายผู้ชายนะที่ข่มขืนเธอพูดประโยคนี้กับเธอว่า
ทำแบบนี้กับเมียกูได้ยังไงเธอบอกเธองงมากว่าเธอทำอะไรอะ
ส่วนฝั่งภรรยาจับเธอแก้ผ้าแล้วก็ให้คนอื่นถ่ายคลิป
ชกถูกตีด้วยด้ามร่มทั่วทั้งตัวตอนนั้นคนอยู่หลายคน
แต่ไม่มีใครช่วยเธอสักคนเดียวเธอบอกคนที่ยืนดูอะ
เป็นหลานกับเพื่อนเจ้าของร้านเท่านั้นไม่พอ
พยายามจับเธอยัดกระสอบค่ะจะเอาไปซ้อมหลังร้าน
แต่กระสอบที่มีอยู่มันเล็กเกินไปเลยเปลี่ยนจากการยัดกระสอบ
เอาไปมัดกับเสาหลังร้านแทนแล้วก็ทุบตีอีกรอบ
เจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงหันไปพูดกับผู้ชายบอก
มึงชอบคนผมยาวมากใช่ไหมแล้วก็สั่งให้อีกคนบอก
ไปเอากันไกลมา แล้วก็กล้อนผมเธอจนเป็นแบบนี้ค่ะ
ตัดเละไม่เหลือชิ้นดีเลยนะคะแล้วก็ทิ้งเธออะ
แบบไม่มีเสื้อผ้าติดตัวมัดอยู่กับเสาหลังร้านอยู่สองชั่วโมงกว่า
จากนั้นลากตัวเธอขึ้นไปขังบนห้องไม่ให้กินข้าว
ไม่ให้ดื่มน้ำแล้วก็ทุบตีอีกรอบ พอเช้ามา
มาคุยเรื่องเงินที่เธอเบิกไปล่วงหน้าบอกว่าให้หามาคืนให้ได้

เขาเขาก็เลยมาเคาะประตูอีกหนูก็เลยเปิดแล้วเขาก็ฉุดหนูลง
ลงที่นอนข่มขืนหนูเขาก็ขู่อะค่ะว่าห้ามบอกใคร
เขาเขาทำร้ายเราอยู่ข้างบนแล้วเขาบอกว่าจับจับมันไปไว้หลังร้าน
เขาก็ไปทุบตีหนูอีกอยู่หลังร้านเอาเอาเหล็กแล้วก็เอาไม้ฟาด ทั่วร่างกายเอา
ทีนี้เขาบอกว่ามึงชอบคนผมยาวใช่ไหม
เขาก็ใช้หลานเขาอะค่ะ ค่ะ หมายถึงว่าเมียเขา
ถามผัวเขาว่ามึงชอบคนผมยาวแล้วเขาทำไงกับเรา
เขาก็เลยบอกหลานเขาไปเอาตันไกลมาเขาก็มาตัดผมหนูหมดเลย
น้าสาวเนี่ยเล่าบอกว่าโอ้โหตอนเห็นสภาพหลานครั้งแรกช็อกเลยค่ะ
เพราะว่าสะบักสบอมน่วมไปทั้งตัวพอไปถามตัวเจ้าของร้านอะ
พูดกับน้าบอกว่าก็หลานคุณมาทำกับเขาได้ไงทำให้เขาเจ็บ
เอาตัวหลานออกมาได้แล้วไปแจ้งความแต่ตำรวจลงบันทึกประจำวัน
แค่ทำร้ายร่างกายอย่างเดียวเองเธอถามว่าแล้วเรื่องกักขังหน่วงเหนียว
แล้วเรื่องอนาจารย์ข่มขืนกระทำชำราวล่ะไม่มีเลยเหรอ
บอกเท่าที่ทราบเจ้าของร้านก็เป็นบุคคลมีชื่อเสียง
ในพื้นที่อยู่เหมือนกันเธอก็เลยกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

คุณเอกพบบอกว่าเตรียมจะพาไปร้องทุกข์กับพลตำรวจเอก
สุรเชษฐหักพานบิ๊กโจ๊กรองผบตรวันพรุ่งนี้ ครับ
ทีมข่าวเราไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดคุณคิง
วงจรปิดจุดตรงข้ามกับร้านทุเรียนมานะคะคืนเกิดเหตุ
ตีสามสิบเก้านาทีตามเวลาในนี้เลยจะเห็นฟอร์จูเนอร์สีขาวขับมาจอดหน้าร้านค่ะ
นี่ เราจะเห็นความเคลื่อนไหวนะเห็นไหม
ผ่านไปปุ๊บนี่มาจอดอยู่ที่หน้าร้านจากนั้นตีสี่สี่สิบเอ็ดนาที
มีคนเดินออกมาพูดคุยกันอยู่ที่ด้านหน้ารถแล้วก็ยืนคุยกันหลายนาทีเลยนะคะ
มีบางช่วงบางจังหวะคนที่ยืนคุยกันเนี่ยเดินหลบเข้าไปอีกด้านของหน้ารถ
เป็นจุดที่มองไม่เห็น วันนี้ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบร้านทุเรียนร้านนี้
ร้านปิดเงียบเลยนะคะไม่มีใครอยู่ในร้านมีแค่รถสีขาวจอดอยู่เท่านั้นเอง

ทีมข่าวเราสอบถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆร้านทุเรียนบอกว่าเออได้ยินเสียงอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าครับ
เขาบอกว่าตอนสามทุ่มกว่าได้ยินเสียงเมียเจ้าของร้านทุเรียนพูดคุยกัน
แล้วตีสี่กว่าเนี่ยกำลังจะไปตลาดช่วงเช้าไงได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกัน
ได้ยินเสียงเป็นเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาว่า กูจ้างมึงมาทำงานกูไม่ได้จ้างให้มึงมาเอาผัวกู
พูดแบบนี้เธอบอกได้ยินประโยคนี้ปุ๊บเธอเดินหนีเลย
เพราะว่าไม่อยากยุ่งเรื่องผัวผัวเมียเมียก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ค่ะ

ของร้านทุเรียนเหมือนกันนะคะก็จะได้ความฟังความทั้งสองด้านด้วยค่ะ